การวิเคราะห์กันกับอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณขวัญและคุณน้ำแข็งครับ
อาจารย์จะมีอีก สูตรอะไรออกมา อีกไหมฮะ ขณะที่กำลังรอกำลัง
ขณะที่กำลังรอแถลงจากพรรคเพื่อไทย ค่ะ ครับ
ขอบอกว่าวันนี้สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นเนี่ย
มีรัฐพิธีเปิดประชุมสภา
ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะต้องโหวตเลือกประธานสภากันแล้ว
ฉะนั้นจะออกหัวออกก้อยประการใด
ก็ต้องดูข้อตกลงในวันนี้
ซึ่งกำลังจะแถลงกันตอนเร็วนี้แหละ
เอาแถลงมาตอนไหนก็ตัดเข้ามาได้เลย
เมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้ข้อยุติ

ต้องรอการเจรจากันวันนี้อีกวันหนึ่ง

ไม่มีเวลาแล้วพรุ่งนี้ต้องโหวตกันแล้ว
ฉะนั้นต้องลุ้นกันว่าวันนี้จะเจรจากันจบไหม

จบแบบลาบรื่นหรือจบเฮ
ทีนี้ถ้าเราถอดรหัสคำพูด
จากหัวหน้าพักทั้งสองพักก็พอจะเห็นแนวทางว่าจะจบแบบไหน

หัวหน้าพักเก้าไกลเมื่อวานก็บอกว่าเราให้เกียรติพักเพื่อไทย
ยังพอมีเวลาอยู่ทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปและเป็นขั้นเป็นตอน

พักเก้าไกรยังยืนยันจะขอตำแหน่งประธานสภาอยู่เหมือนเดิม
หมอชนน่านหมอชนน่านศรีแก้วว่ายังไง
หมอชนน่านบอกว่าในพักเพื่อไทยเนี่ยมันมีความเห็นต่างกันมาก
การทำงานภายในพักต้องอาศัยข้อบังคับ และเป็นความจำเป็นที่จะต้องฟังความเห็นของสมาชิกพรรค
ก็เลยเป็นที่มาของหัวข่าวเช้าวันนี้ไง
เคลียร์สอสอไม่ให้แตกแถว
เคลียร์สอสอไม่ให้แตกแถว
ในกรณีที่ ได้ข้อยุติว่าเจรจาสุดท้ายและตำแหน่งประธานสภาต้องตกเป็นของเก้าไกล
นี่คือสิ่งที่ต้องเคลียร์กันให้จบ

ถ้าไม่จบมันจะมีอะไรตามมา
แต่ว่ามันคงจะไม่ถึงขั้นต้องโหวตสู้กันเองแล้วล่ะ
แต่ถ้าเคลียร์กันไม่จบ มันก็จะมีปัญหายุ่งยากตามมา
นี่คือโจทย์ใหญ่ของพักเพื่อไทยวันนี้
แล้วถ้าถามว่ามันจะสู่การโหวตแข่งขันกันเองไหม
เช้าวันนี้ถ้าตั้งคำถามนี้ก็จะมีคำตอบ
เพราะว่านักข่าวไปถามว่า
จะมีการเสนอชื่อประธานสภาคนอื่น
โดยพักการเมืองตรงกันข้ามเป็นผู้เสนอชื่อ
เหมือนที่เป็นข่าวว่าพักพลังประชารัฐจะเสนอชื่อ
คุณสุชาติตันเจริญ เป็นประธานสู้กัน
คำตอบจากหมอชนน่านคือตอบยาก
แต่มั่นใจว่าทุกอย่างจะได้ข้อสรุปที่ดี
ก่อนวันที่สี่กรกฎา

ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าพอมาถึงเช้าวันนี้
เรื่องของคุณสุชาติตันเจริญ
น่าจะจบสวยครับเพราะ
เมื่อวานนี้เมื่อคืนเนี่ยมดดำ
คชาคชาภาตันเจริญเนี่ย
เขาโพสต์ข้อความว่าพ่อ

ได้คุยกับคุณสุชาติที่เป็นพ่อ

ถ้าใครเสนอชื่อคุณสุชาติ

ประธานสภาจากพักเก้าไกล

ขึ้นแข่งขันก็จะถอนตัว

โพสต์ที่มาของมดดำ

แล้วพ่อก็โอเคตามนั้น
หนูเชื่อบนเส้นทางประชาธิปไตย
ดีใจที่พ่อยังเชื่อลูกคนนี้อยู่บ้าง

คุณสุชาติไม่น่าจะได้รับการเสนอชื่อ

เพื่อดับกระแสข่าวที่ว่า

นอชื่อสุชาติตันเจริญ เพื่อเป็นประธานสภาแล้วโหวตแข่งกับคนของพรรคก้าวไกล
คุณธรรมนัฐบอกว่าเรามีหลักการและมารยาท พรรคจะไม่เสนอใครแข่งอย่างเด็ดขาด
อ้าว นี่อึมครึมมาหลายวัน เพิ่งมาตอบเอาชัดเมื่อวานว่า
เรามีหลักการและมารยาทจะไม่เสนอใครแข่งอย่างเด็ดขาด
แปลว่าไม่เสนอชื่อของพลังประชารัฐ ฉะนั้นมันจะมีสองก๊อก
หนึ่งไม่มีใครเสนอชื่อจากพลังประชารัฐ แต่ถ้าพรรคอื่นแหลมขึ้นมาเนี่ย
คุณสุชาติก็จะขอถอนตัว ฉะนั้นโจทย์จึงเหลือข้อเดียวว่า
ก้าวไกลยังยืนยันว่าประธานสภาเป็นของก้าวไกล
ผู้บริหารภักดิ์เพื่อไทยจะเอาอยู่ไหมในการที่จะหวาดล้อมอธิบาย
ให้คนในพักสมาชิกพักยอมรับเงื่อนไขนี้ได้
ถ้ายอมกันได้ก็จบปัญหาครับเรื่องตำแหน่งประธานสภา
คนที่เป็นอาวุโส และให้สติดีมาก
เมื่อกี้ที่คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งคุณขวัญรายงานเรื่องอาจารย์วันนอร์
ผมก็คิดตรงกันว่าในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย
อาจารย์วันนอร์ ได้แสดงความเป็นผู้ใหญ่ที่ควรจะได้รับความเคารพนับถือ
ท่านย้ำว่าขนาดนี้ผมย้ำอีกทีนึงนะ
ว่าขณะนี้แปดพักมอบให้พักเก้าไกลและพักเพื่อไทย
ใช้เวลาที่เหลืออยู่สี่สิบชั่วโมงให้เป็นเวลาแห่งชัยชนะของประชาชน
ไม่เช่นนั้นฝ่ายที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยพร้อมจะแทรกเข้ามา
เรารอประชาธิปไตยมาแปดเก้าปี
จะรออีกไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องรอให้พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลสรุปให้ได้
ไม่เช่นนั้นประชาชนจะไม่ให้อภัย
เวลาไม่ใช่เงื่อนไข แต่หัวใจประชาธิปไตยสำคัญที่สุด

ชาชนอาจจะไม่อภัยไม่ให้อภัยพวกเราอีก หากเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมา ประชาชนอาจจะไม่ให้อภัยพวกเราอีก
นี่ ฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่ เราต้องทำให้ได้
เวลาไม่ใช่เงื่อนไขแต่หัวใจความเสียสละเพื่อประชาชนสำคัญกว่า

เมื่อวานที่เขาประชุมกันแปดพักเนี่ย
เราได้เห็นภาพอาจารย์วันนอร์ ก้มหน้าโค้มตัวลงไป
สามคนคุยกัน ประโยคที่สามคนนี้คุยกัน
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยคเดียวกับที่อาจารย์วันนอบอกเป็นข่าวนี่แหละ
คือให้สองหัวหน้าพักนี้ ต้องคำนึงถึงประชาชน อย่าให้ประชาชนเสียใจ
คำพูดที่บอกว่าหากเกิดข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมา ประชาชนจะไม่อภัยพวกเราอีก
ผมคิดว่าอาจารย์วันนอร์ก็ได้พูดประโยคนี้กับหัวหน้าพรรคก้าวไกลและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ฉะนั้นผมคิดว่าแนวโน้มน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีเรื่องตำแหน่งประธานสภา
ส่วนทำการโหวตนายกรัฐมนตรี ด่านสำคัญยังอยู่ที่เดิมอยู่ที่สว.
โจทย์ก็คือยังหาคำตอบไม่ได้ว่าคุณพิธาจะผ่านด่านหินด่านนี้ได้ไหม
สองมันจะเกิดอะไรขึ้นในแผ่นดินนี้อีก
ถ้าความขัดแย้งระหว่างประชาชน
ที่เห็นต่างในเรื่องของนายกรัฐมนตรี อันนี้ต้องยอมรับว่า
เราได้กลิ่นคนลงมาบนบนท้องถนนโชยมาอีกแล้ว วันนั้นเนี่ยยังมาไม่ถึง
จะว่ากันยังไง แต่ว่าแน่นอนมันจะต้องกระทบต่อตลาดหลักทรัพย์
ตลาดทุนตลาดเงิน ตลาดการลงทุนวงการอุตสาหกรรม
ให้มันดำดิ่งลงไปอีกซึ่งทุกวันนี้เนี่ยผมได้รับข้อมูล
ได้รับเสียงจากภาคอุตสาหกรรม เยอะเลยครับพูดในทิศทางเดียวกัน
แต่ว่าวันนี้มันมีประเด็นข่าวที่น่าเป็นห่วง
ถ้าสมมุติว่า มันจะลงเอยด้วยการลงถนน เพราะว่าวันนี้มีหัวข่าวหนังสือพิมพ์บางฉบับพาดหัวอย่างนี้
เตรียมคุกสามสน กองบัญชาการตำรวจนครบาลบชนรับมือม็อบป่วน
อันนี้หมายถึงว่าในช่วงที่จะโหวตนายก ซึ่งคาดว่าจะน่าจะเป็นวันที่สิบสี่กรกฎาคม
สอนอที่เขาล้างห้องขังเตรียมไว้ก็คือสอนอทุ่งสองห้อง สอนอฉลองกรุง และสอนอจระเข้น้อย
บ้านเมืองมันจะเดินทางมาถึงจุดที่ คนจะลุกมาประจันหน้ากันอีกแล้วเหรอครับ
ยังไงยังไงก็ขอให้คำนึงถึงคนในวงการภาคธุรกิจ ตลาดหลักทรัพย์ ที่ดำดิ่งลงไปทุกวัน
ตลาดทุน ตลาดเงิน กองทุนกองทุนปนปี้กันไปหมด เพราะการเมืองยังไม่ลงตัว
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ ซึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ผมคิดว่าคำตอบน่าจะชัดเจนมาจากภักดิ์เพื่อไทย ในไม่กี่นาทีข้างหน้านี่แหละครับ
คุณบุ๊คครับคุณขวัญครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะฮะในไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นภาพในจอเล็กนั่นคือบรรยากาศที่พักเพื่อไทย
ถ้าขอดูอีกหน่อยได้ไหมฮะที่พักเพื่อไทยตอนนี้คือนักข่าวรออยู่หน้าลิฟต์
ที่ต้องรอหน้าลิฟต์เพราะอะไรนี่คือภาพสดนะคุณผู้ชมฮะ
ภาพสดที่พักเพื่อไทยนะฮะถ้ากรรมการบริหารพักลงมาจากลิฟต์
ก็จะเดินตรงดิ่งไปอีกทางหนึ่ง นี่ครับไปอีกทางหนึ่งที่มีโต๊ะแถลงอันนี้นี่อย่างอย่างอย่างฮะ ค่ะ
ที่มีโต๊ะแถลงแล้วใครจะมานั่งแถลงบ้างเกี่ยวกับเรื่องของข้อสรุป
การส่งใครชิงตำแหน่งประธานสภา หรือจะสนับสนุนก้าวไกลให้เป็นประธานสภา
หรือจะส่งเองหรือจะยังไง อ่านี่คุณผู้ชมนี่บรรยากาศสดนะ ค่ะอืม

คุณสิริวัณรักษัตริย์ยืนรออยู่นะเห็นไหมคะ
เห็นหัวไมค์ไทยรัฐใช่ไหมคะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงค่ะจะได้

ถ้าลงมาปุ๊บตั้งโต๊ะแถลงปั๊บนะฮะ
แล้วกำลังพูดอยู่เดี๋ยวเราตัดให้คุณผู้ชมได้รับฟังคำแถลงจากเพื่อไทยเลยนะครับ